คุณผู้ชมค่ะเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าเราก็ยังติดตามกันอยู่นะคะ
ล่าสุดวงการเพลงลูกทุ่งต้องสูญเสียไปอีกแล้วนะคะ
กับธันวาราศีธนูค่ะเจ้าของเพลงดังไก่ตาฟางนะคะ
ติดโควิดสิบเก้าแล้วสุดท้ายเสียชีวิตในวัยห้าสิบเอ็ดปี

ใช่ค่ะอายุยังไม่ได้เยอะเลยนะคะ
ซึ่งเป็นข่าวสะเทือนใจเพื่อนพ้องในวงการมากค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขายังดูสุขภาพแข็งแรงดีอยู่เลย
แล้วโพสต์สุดท้ายในโลกออนไลน์
ก็คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
เขายังออกมาโพสต์ขอบคุณผู้ใหญ่
ที่ทำน้องทำให้น้องพนักงานได้ไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม
ป้องกันโควิดสิบเก้าอยู่เลยนะคะ
เป็นโพสต์ของคุณธันวายี่สิบสี่สิงหาคม
หลังจากที่ได้รู้ข่าวเนี่ยนะคะ
นักร้องรุ่นน้องคนสนิทบ่าวีอาสยามค่ะ
ทราบข่าวเมื่อคืนตีหนึ่งก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเลยบอกว่า
หลับให้สบายนะพี่ธันวาราศีธนูใจหายเลย
ส่วนเพชรพุ่มพวงลูกชายของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ก็โพสต์แสดงความอาลัยเหมือนกัน
แล้วก็มีโอ้โหเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะ
ทั้งคุณหนวดสตออาสยามคุณนุ้ยสุวีนานะคะ
บอกโอ้โหเสียใจจริงที่ต้องเสียพี่ชายสุดที่รัก
ในเวลาอันรวดเร็วแบบนี้
แล้วก็มีแฟนเข้าไปแสดงความอาลัยในหน้าเฟส
หน้าเพจเฟซบุ๊คของธันวาราศีธนูเป็นจำนวนมากนะคะ

คุณรอนอรันนักร้องรุ่นพี่คนสนิทค่ะ

พอรู้ว่าเสียเพราะโควิดสิบเก้าก็ช็อกไปเลย
ส่วนตัวเขาบอกว่าเขาเสียดายความสามารถของคุณธันวามาก
แล้วก็ใจหายที่มาเสียวัยเกินไป
เพราะว่าลูกชายลูกสาวทั้งสองคนของคุณธันวาเนี่ยยังเล็กอยู่เลยค่ะ
ตีหนึ่งกว่าครับตีหนึ่งกว่าเขาเลยไปทราบข่าวจากพี่ศิลปิน
ด้วยกันนะครับ ก็คือพี่รอนอลันครับ เราก็ถามว่าพี่พี่พี่ธันวาเป็นอะไร
กำลังน่ารักเลยของพี่ธันวาทั้งสองคน

ร้องสำเนียงเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นตัวตนที่ดีมากครับ
โดยวันนี้ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะญาติก็นำร่างของธันวาราศีธนู
จัดพิธีชาปนกิจที่วัดท่าสุงทักษินาราม
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พิธีก็ต้องเป็นไปตามระเบียบการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
นำโลงขึ้นไปที่เมนทันทีเมื่อมาถึงวัด

แล้วก็มีแขกมาร่วมงานประมาณสามสิบคนนะคะ
มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ
นางฟาริดานวลถิ่นพี่สาวของธันวาราศีธนู
ก็บอกนะคะว่าน้องไปตรวจโควิดสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
พบที่สิบเก้าก็เข้าโรงพยาบาลวันนั้นเลย
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์อยู่อาการซุดค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยน้องชายเป็นคนไม่สูบบุหรี่ร่างกายก็แข็งแรง

แต่ว่าจุดสำคัญคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าธันวาราศีธนูยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ
คือก่อนหน้านี้เหมือนมีวันที่จะได้ฉีดอยู่แล้ว
แต่ว่าไปช้าก่อนนัดยี่สิบนาทีก็เลยไม่ได้ฉีด

ส่วนตัวของพี่สาวมองว่าถ้าน้องชายได้วัคซีนแล้ว
อาการอาจจะไม่วิกฤตถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้ก็ได้
ส่วนคุณรอนอรันนักร้องค่ายรถไฟดนตรีเจ้าของเพลงฮิตคำสาบาน
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของธันวาเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ธันวาติดโควิดเดือนที่แล้วพร้อมกับภรรยา
แล้วเชื้อมันรุนแรงจนถึงขั้นลงปอดอาการก็เลยหนัก
วันนี้ภรรยากับลูกไม่ได้มางานศพเพราะว่าต้องกักตัวนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยลูกทั้งสองคนน้องน้ำโขงกับน้องแผ่นดิน
ลูกสาวลูกชายยังไม่รู้เลยว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
ยังถามถึงพ่อตลอดเวลาแล้วก็ยังถามด้วยว่า
มันคืออะไรน้องยังไม่เข้าใจ
โอ้โห
แม้แต่ครอบครัวยังมาแทบไม่ได้มันเป็นเรื่องเศร้ามากครับ
ก็แฟนเขาก็ติดแต่ว่ารักษาหายแต่เพื่อนรักษาไม่หาย
ตอนนี้ตอนนี้ยังลูกยังไม่รู้เลยลูกสาวเขาจะถามพ่อแบบ
พ่อไปไหนทำไมคนลงรูปพ่อจังในเฟส
ถ้าได้ยินว่าน้ำตาไหล คือสงสารเขาเขารักพ่อ
มันไม่คิดว่าเพื่อนจะไปเร็วขนาดนี้ เสียดายนะ
โดยพรุ่งนี้ครอบครัวก็จะมีพิธีทำบุญช่วงเช้านะคะ
แล้วก็อาจจะนำอัฐิไปลอยอังคารหรือเก็บไว้ที่ไหน
เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนคาดว่าอาจจะเอาไปไว้ที่

เป็นชาวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับทุกผู้ชมครับ
จากนั้นก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นไปอยู่เพชรชบูรณ์นะ
ชีวิตก็ผกผันไปเรื่อยจนเข้ามาที่กรุงเทพ

ก่อสร้างเด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานนะ
แล้วก็ได้มาเป็นนักร้องอยู่ในสังกัดอาสยามนะครับ
ธันวาลศรีธนูนะฮะไก่ตาฟางเพลงนี้ดังมากนะครับ

ท่อนนี้ครับเพลงนี้ที่ดังเหลือเกินของธันวาราศีธนู

ท่านผู้ชมครับตัวเลขโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
จากการแถลงของสบคเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย

รวมทั้งอาการดีขึ้นให้กลับไปรักษาต่อที่บ้านนั่นแหละ
รายเสียชีวิตสองร้อยยี่สิบแปดศพนะครับ
ตอนนี้เรามีผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด

อาการหนัก สี่พันสามร้อย ใส่ท่อช่วยหายใจ เก้าร้อยหกสิบ

เราฉีดสะสมไปแล้ว สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนโดส
ถ้าเป็นตัวเลขของการฉีดเมื่อวานนี้เจ็ดกันยายน
ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองและเข็มที่สาม
รวมแล้วนี่ก็เกือบแปดแสนโดสได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ก็แปดแสนโดสกว่านะครับ
ถือว่าตัวเลขการฉีดในแต่ละวันถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
ก็ถือว่าไปได้เร็วมากทีเดียว ใช่ค่ะ